หรือว่าวันเดียวกับทีมชาติไทยนั่นแหละครับก็ทำให้ทัพดาวทองนะครับ
จะมีเวลาในการเก็บตัวเพิ่มเป็น สิบ วันเท่ากันกับไทยเลยครับ ส่วนความเคลื่อนไหวในการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง โซนเอเชียกลุ่มจีน
นัดที่สามนะครับนัดที่สามเนี่ยไทยจะเปิดบ้านพบกับสหรัฐอารับเอมิเรตวันที่สิบห้าตุลาคม
ความคืบหน้าของสนามการแข่งขันล่าสุดนะครับนายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลฝ่ายต่างประเทศเปิดเผยว่า
มีโอกาสครับที่ไทยนั้นจะใช้สนามตินสุรานนท์จังหวัดสงขลานะครับตอนนี้เนี่ยรอการยืนยันเอกสารจากทางสนามเท่านั้นในเรื่องของการปรับไฟสนามให้ได้ตามมาตรฐานของการแข่งขันโดยน่าจะทราบผลในสัปดาห์นี้ถ้าทางสนามยืนยันปรับปรุงได้ทันเนี่ยทางสมาคมก็พร้อมที่จะใช้เป็นรังเหย้าในเกมการแข่งขันแต่ถ้าไม่ลงตัวจริงๆก็เตรียมที่จะโยกมาใช้สนามธรรมศาสตร์ได้ทันทีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเตรียมที่จะส่งเรื่องให้กับทาง